ศักราชใหม่มาพร้อมความเดือดพล่าน

งานนี้สุพัชลาใสต้องลุกเป็นไฟ
พันสิบเจ็ด นัดที่สอง เสาร์ที่ หก มกราคมนี้ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไป

ลุ้นติดจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง